ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็มีบางส่วนมองนะครับ
แต่ก็ยังมีหลายจุดที่มีการตั้งข้อสังเกตนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลที่วัดพระธรรมกายนำมาจอด
ขั้นตอนในการมอบตัวสถานะของพระธรรมชโย
ความกังวลในเรื่องของความรุนแรงและคำถามที่สำคัญคือ
พระธรรมชโยยังอยู่ในวัดพระธรรมกายหรือไม่
เราจะย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
รวมถึงการยืนยันจากผู้ที่เกี่ยวข้องครับ

หนึ่งพัน รูป รวมศิษยานุศิษย์หลายร้อยคน

ที่หมายคือสถานีตำรวจภูทรคองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเป็นที่นัดหมายของทั้งสองฝ่าย
ให้เป็นสถานที่รับทราบข้อกล่าวหา
ของพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาคดีสมคบกันร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร
ประหนึ่งส่งสัญญาณว่าประมุขแห่งวัดพระธรรมกาย
จะเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในวันนี้

พระธรรมชโยยังไม่ปรากฏกายเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามนัดหมาย
แต่กลับมีทนายความวัดพระธรรมกาย
เพื่อขยายเวลาอีกครั้ง สาเหตุเพราะอาการอาพาธที่กำเริบขึ้นมากระทันหัน อันนี้ทางพนักงานสอบสวนก็ให้ข่าวไว้แล้ว แล้วเมื่อวานก็มี
ประสานกันเรียบร้อยแล้วก็ทำหลักประกันมาเรียบร้อยนายประกันมาเรียบร้อยหมดทุกอย่างเนี่ยนายประกันมาอยู่ข้างหลังหมดเตรียมมาพร้อมหมดทุกอย่างแล้วแต่ไม่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาท่านอาพาธ ตอน
หน้ามืด เป็นลมระหว่างย้ายย้ายจากเตียงผู้ป่วยท่านนะจะขึ้นรถพยาบาลเนี่ย ซึ่งเราเตรียมรถพยาบาลมาสามคัน
จชุดควบคุมฝูงชนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

กันประชาชนและบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่

พระสงฆ์ต่างทยอยเดินทางออกจากสถานีตำรวจภูทรคองหลวง

หรือการเข้ามอบตัวต่อสู้คดีของพระธรรมชโยจะไม่เกิดขึ้น
ท่านสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือกรักษาด้วยแพทย์
ด้วยสถานที่ตามแต่ที่ท่านมีความปรารถนา

ท่านมีความปรารถนาที่จะรักษาตัวรักษาการอยู่ที่วัด
อันนี้เป็นสิทธิของผู้ป่วยซึ่งท่านก็ใช้สิทธิ์ของท่าน
แล้วก็ศิษยานุสิตก็ดูแลท่านด้วยดีเสมอมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสัญหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ต่างๆที่ครบถ้วนดังนั้นเนี่ย
ด้วยอาการของท่านแท้จริงแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาล
แต่ด้วยความปรารถนาของท่าน
ที่ปรารถนาจะรักษาตัวรักษาการอยู่ที่วัด
และมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีอุปกรณ์ดูแล
ตรงนี้ก็เพียงพอที่จะดูแลอาการของท่าน
อาการอาภาษณ์กำเริบหนักขณะเคลื่อนย้าย
เป็นเหตุผลสำคัญที่ทีมศิษยานุสิตใช้กล่าวอ้าง
เงื่อนไขของการไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครั้งนี้
ทั้งที่กระบวนการบุคลากร
และขั้นตอนถูกจัดเตรียมไว้แล้วทั้งหมด

หลังยื่นข้อเสนอให้พบกันครึ่งทาง

เพื่อให้แพทย์ลงความเห็นและแจ้งข้อกล่าวหา
และยืนยันจะให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
ด้วยวงเงิน ห้า ล้านบาท
เงินประกัน ห้า ล้านบาทและการให้ประกันตัวหรือไม่
จึงไม่ใช่เงื่อนไขการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แต่กลับเป็นอาการอาภาษณ์ที่พระธรรมชโย

ทย์ที่ทำการรักษา พระสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ว่า
จะขอมรณภาพในผ้าเหลืองและในวัดธรรมกายเท่านั้น
เพื่อให้มีมติดำเนินการขออนุมัติศาลออกหมายค้นวัดพระธรรมกาย
เพื่อเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโยตามหมายจับของสารอาญา
ส่วนจะใช้กำลังชุดใดเข้าจู่โจมจับกลุ่ม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน